คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุใหญ่เหตุนี้นะครับ
ชายกับหญิงเนี่ยคบกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมแปดปีแล้วนะคุณนะ
ช่วงเดือนที่ผ่านมาฝ่ายหญิงตีตัวออกห่าง

พอรู้ว่าไปทำงานโรงงานก็ไปดักรอทุกวันทุกวัน

จนกระทั่งเมื่อคืนเจอเจอฝ่ายหญิงพยายามง้อขอคืนดี

เอามีดที่พกไปแทงไม่ยั้งปักที่คอจนเสียชีวิตนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหนึ่งทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
ที่หน้าหอพักแห่งหนึ่งพื้นที่หมู่สี่ตำบลกรอกสมบูรณ์
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี

เพิ่งจะย้ายมาอยู่ได้สองวันเอง

พบร่างฝ่ายหญิงก็คือผู้เสียชีวิตคือนางสาว
นัทธนันนาพรกองสุวรรณอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ
เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ นะครับ
สภาพศพถูกแทงด้วยมีดพับยาวประมาณสี่นิ้ว
เข้าที่ราวนมซ้ายสองแผลไหล่ซ้ายสองแผล
แล้วก็ปักที่คอเนี่ยคุณปักที่คออีกหนึ่งแผลนะครับ
ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
รองเท้าแตะสีน้ำเงินขาวแล้วก็มีดพับเปื้อนเลือดตกอยู่นะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุนะคุณนะถูกเจ้าหน้าที่รอปภหอพัก
ควบคุมตัวไว้ได้จนกระทั่งตำรวจมาควบคุมตัวไว้ได้
เช่นเดียวกันนะครับก็คือนายธนกรภูมิอายุ ยี่สิบสี่ ปี
คุณผู้ชมคนนี้แหละคือคนที่คบหากับผู้ตาย

คบกันมา แปด ปี แต่ช่วงเวลาก่อเหตุไม่กี่นาทีก็ทำเขาตายแล้วนะครับ
โดยสารภาพว่าคบหากับผู้ตายตั้งแต่เรียนมัธยม
กระทั่งต่อเทคนิคคบกันมาแปดปีแล้ว
พักอยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยาคือผูกข้อไม้ข้อมือกันแต่ไม่ได้แต่งงานนะฮะ
พอเรียนจบผู้ตายก็หนีไปเป็นเดือน
แต่ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนไปอยู่กับใครหรือมีคนอื่นหรือเปล่า
ตัวเขาพยายามตามหาทุกวันทุกคืนเลยนะ
มารู้ว่าทำงานอยู่ที่โรงงาน
ขับรถสะกดรอยตามมาถึงที่โรงงานแล้วก็ตามมาถึงที่หอพัก
ฝ่ายหญิงเพิ่งจะย้ายมาเช่าได้เพียงสองวัน
ทีนี้พอมาเจอกันแล้วนะฮะก็พยายามง้อขอคืนดี
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมด้วยความโมโหเลยครับ
เขาก็เลยใช้มีดพับจ้วงแทงที่คอที่อกแบบไม่ยั้งนะคุณ

เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปด้วยนะครับ
คือเขาก็ให้การกับตำรวจแล้วเห็นเขาโทรศัพท์ไหม
นี่คือการที่ผู้ก่อเหตุโทรหาพ่อร้องไห้แล้วก็ขอโทษนะฮะ

แล้วก็รับสาภาพนะฮะส่วนนี้ก็คือกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่เห็นทั้งตัวของผู้ก่อเหตุกับฝ่ายหญิง
มาเจอกันและพยายามที่จะเคลียร์กัน
แต่ปรากฏว่า ฝ่ายหญิงไม่ยอมก็เลยถูกจ้วงแทงแบบนี้
คุณดูสิ จังหวะการจ้วงแทงนะครับ

นี่คือคนที่เคยรักกันนะคุณนะนะครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนศพของฝ่ายหญิงเนี่ยถูกนำไปที่โรงพยาบาลนะครับ
ครอบครัวรวมถึงพ่อและแม่ของฝ่ายหญิงผู้ตายเนี่ยโอ้โหมาดูศพนะครับ

คุณผู้ชมฮะผู้เป็นพ่อก็เปิดเผยบอกว่า
คนก่อเหตุก็คือเรียกว่าเป็นลูกเขยนะ
คบหากับลูกสาวมาเก้าปีก็รู้มาตลอดนะว่าลูกสาวถูกทำร้ายร่างกาย
ก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนลูกสาวทะเลาะกับฝ่ายชาย
ลูกสาวต้องหนีออกจากบ้านไม่อยู่กับเขาแล้วนะฮะ
ทีนี้พ่อก็พยายามเตือนลูกนะ ระวังตัวเองให้ดีนะระวังตัวเองให้
ไม่น่าเชื่อว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมบรรยากาศก็เศร้าโศกมากเมื่อคืนนี้นะฮะ
ส่วนวันนี้ในตอนเช้านะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
ก็นำตัวของผู้ก่อเหตุก็คือนายธนกร
ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับที่หน้าหอพัก
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลกรอกสมบูรณ์
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
จุดที่เกิดเหตุที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ก็ผู้ต้องหาอยู่ในสภาพอิดโรยแหละ
เพราะเมื่อคืนก็คงสอบปากคำทั้งคืนนะครับ

มาถึงอาชีวศึกษาระยะหลังแฟนสาวหนีหายไป
ตัวเองก็คิดว่าเขาไปมีแฟนใหม่ก็เลยออกตามหา

ในพื้นที่กบินบุรีปราจีนนี้
แล้วก็เขาขับรถยนต์ตามมาที่บริเวณหน้าหอพักแล้วมาเจอนะฮะ
ตอนนี้ก็รู้สึกผิดมากที่ก่อเหตุนะครับ
ส่วนผู้เป็นแม่ของคนตายบอกว่าโอ้โห
รู้ว่าเขาเริ่มระหองระแหงแล้วก็แยกกันอยู่
แม่ก็เคยบอกลูกสาวแล้วให้ระวังตัวเหมือนกันนะครับ
แต่ทีนี้พอลูกสาวเพิ่งจะย้ายมาอยู่หอพัก

ปรากฏว่าลูกสาวมาถูกฝ่ายชายฆ่าตายซะแล้วนะครับ
เรื่องนี้นะฮะทางด้านของตำรวจนะฮะก็แน่นอนนะครับ
ก็เก็บข้อมูลเก็บหลักฐานไว้ได้หมดแล้ว
ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วรู้ถึงสาเหตุการฆ่าแล้วนะครับ
ก็ต้องแจ้งข้อหาแล้วครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ